เขาตั้งใจจะฝากชีวิตเอาไว้กับผู้ชายที่เขารักมาก
อยู่กินกันมาสามสี่ปีแต่ว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายตลอด
ยิ่งตอนผู้ชายเขาเมาก็ทุบตีนะฮะมีทั้งแบบเตะหน้าล่าสุดเอากำปั้นเนี่ย
ต่อยที่หน้าจนดั้งเธอที่ทำมามันก็หักแล้วมันก็เลือดออกมาเต็มไปหมดเลย
เอาเท้ากระทืบศีรษะอีกเธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ไหนบอกว่ารักไงให้โอกาสแล้วทำไมยังทำแบบนี้กันอีก

กี่ครั้งแล้วที่ให้โอกาสว่าจะไม่ทำอีก
นี่หรือคนที่รักกันนี่เหรอคนที่จะดูแลกันตลอดชีวิตกลับไป
ทุบตีทำร้ายร่างกายมาตลอดนับวันยิ่งหนักขึ้นบีบคอบ้าง
มีดจี้คอบ้างให้โอกาสมาเสมอฉันยอมมาตลอดก็เพราะรักษา
คำว่าครอบครัวเอาไว้นะเป็นผู้ชายแทนที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว
แล้วเป็นภาพแบบเลือดเต็มตัวเธอไปหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะทีมข่าว
พอเห็นเรื่องนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปไปหาผู้หญิงคนนี้
โอ้โหร่างกายเธอบอบช้ำมากครับ
เธอชื่อยุ้ยครับเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่ชายภูมิ
สามีเธอเนี่ยอายุห่างกันประมาณสักเจ็ดปีเธออายุสามสิบเจ็ดสามีอายุสามสิบ
ทำร้ายร่างกายเธอสามีเขาชื่ออ๊อฟนะฮะนะ
บอกสามีเป็นคนอารมณ์ร้อน เวลาเมานะจะหาเรื่องทะเลาะกัน
ทำร้ายทุบตีเป็นประจำอยู่กันมาสามสิบปีโดนตลอดครับ
ปีที่ผ่านมาขนาดมีลูกกันแล้วคนหนึ่งอายุแปดเดือน
หวังว่าลูกจะช่วยทำให้สามีดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีขึ้น
หลังจากตัดสินใจเลิกรากันกับสามีเก่าก็มีลูกติดมาด้วย
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
หนักสุดคือจะเอามีดเนี่ยไล่แทงแบบไม่มีสาเหตุนะครับ
เธอต้องหอบลูกวิ่งหนีเอาตัวรอด

สงสารลูกด้วยเพราะอายุแค่แปดเดือน
ล่าสุดถูกทำร้ายร่างกายปางตาย
แล้วสุดจะทนทนไม่ไหวแล้ว

ั้งจมูกทำศัลยกรรมมาหักเลยครับเลือดพุ่งกระจายเต็มไปหมด
แล้วก็โดนสามีเอาเท้ากระทืบหัว

ก็เลยเข้าไปช่วยไปห้ามแล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
ด้วยความที่กลัวว่าสามีคนนี้จะตามไปทำร้ายอีก

เพื่อให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีกับสามีอย่างถึงที่สุดนะครับ
พอแล้วพอแล้วมันยังไม่พอ เรามีการขอร้องเขาไหมยกมือไหว้ ยกมือไหว้ ขอพี่ หนูไม่มีเวลายกมือไหว้หนูมีแต่มือแบบว่าปัดป้องตัวเอง เพราะเขาทำรุนแรงจริง อืมก็คือ อืม คือเขาก็สับหมึกสับทั้งหมัดทั้งตีนทั้งอะไร
สังเกตหน้าเธอนะฮะบอบช้ำมากครับเป็นแผลเป็นเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจเตรียมที่จะออกหมายเรียกสามีโหดคนนี้
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะติดต่อไปทางสามีคนนี้ทางโทรศัพท์นะ
เพื่ออยากจะถามว่ามันความจริงเป็นยังไงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายชายด้วย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ